เรากินอิ่มหนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนใช่ไหม
คุณก็เหมือนกับเจ้าตัวนี้กินอิ่มแล้วก็เคย

ข้างหลังมันพุงแมวเหมือนกันนะโอ้โหหลามขนาดนี้เลยเหรอ
นี่มันอะไรกันนะกินอะไรเข้าไปทำไม นี่มันนี่มันอะไรอะคุณตอบสินี่มันอะไร มันโอ้มันก็คง นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
แหละมันก็เลยขอผึ่งพุงหน่อยเพราะว่าเพื่อนมันก็ว่ายน้ำแล้วแต่มันบอกว่ามันว่ายไม่ไหวมันหนักพุง ป่องขนาดนี้ไม่รู้
กินอะไรมานะคุณนะแต่ก็ดูตะมุตะมิขึ้นมาไหมดูน่ารักไหม
ผมว่ามันยังไงก็ดูน่ากลัวอยู่ดีครับ
เออเอาเป็นว่าเอามาให้ดูกันอาจจะไม่เคยเห็นว่ามันมีลักษณะท่าทางที่มันอ้วนท้วนขนาดนี้ด้วยนะคะ
จุดศูนย์พูดถึงตัวเงินตัวทอง วันที่สามสิบอะดิฉันเจอตัวเงินตัวทองไง

เออวันนั้นคุณไปเดินอยู่แถวรถดิฉันป่ะทำไมดิฉันถึงเจอ
แล้วผมเดินยังไงนะแลบลิ้น